ลูกค้าที่ซื้อบัตรชมภาพยนตร์เรื่องทอด้วยรักและอัศนี ในรอบ สิบสองนาฬิกาขณะนี้เปิดให้บริการแล้วเข้าชมภาพยนตร์
ได้เลยนะครับ ผมชื่อสามารถชานุบาลนะชื่อเล่นเรียกว่าขิงฉายหนังของโรงหนังซุนเฮง
แต่ก่อนก็เป็นพนักงานหน่วยหนังกลางแปลง
กลางบ้านนอกก่อน ถึงจะก้าวขึ้นมา ถ้ามาอยู่ซุนเฮง
นี่ก็เท่าไหร่ตั้งแต่ปี สี่สิบ
มันไม่ได้ยุ่งยากแบบแบบตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จะ
ยากหน่อย ระบบมันต่างกัน แก๊บเข้าไปก็เล่นมันก็เล่นของ
มัน แล้วเครื่องมันก็จะทำงานแต่ก่อนเป็น
ใช้ระบบถ่านถ่านฉายก็เรียกว่าเตาอาร์คอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มาพวกเครื่องแบบนี้ช่าง
แล้วเครื่องดิจิตอลเขาจะบอกว่าตามตัวนั้น
ตัวนี้ ช่วงแรกๆมีความยากลำบากไหมหรือว่าง่ายๆเลย
สบายๆมันเป็นความรู้สึกแบบไหนครับ อ๋อมันก็ยากอยู่เพราะว่าในการดูแต่ละ
ตัวแต่ละชื่อมันไม่มีภาษาบ้านเรา แต่ว่าเราก็พอ
ถูๆไถๆไป ใครสอนนะครับ เริ่มแรกก็ช่างที่เขา
มาติดตั้งเครื่องเขาบอกให้กดตัวนั้นตัวนี้ตัว
ซ้ายตัวขวาอะไรก็ว่าไปเพียงแต่มันไม่ได้
ทำอะไรปล่อยแล้วก็นั่งแต่ก่อนก็ต้องคอยหมุนโน่นหมุน
นี่กับเครื่องฉายปรับแสงปรับอะไรอยู่ตลอด ถ้าเป็นเป็น
ผ่านนะถ้ามายุคที่ว่าเป็นหลอดดิจิตอล
อะไรหลอดธรรมดาเราเนี่ยมันจะไม่ได้ยุ่งตัวนี้
จะได้ยุ่งคือตอนจะเปลี่ยนม้วนเปลี่ยนฟิล์มแค่นั้นถ้าเป็น
พวกฟิล์มเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่นิ่งประสาท
จะคอยตื่นตัวระวังกันตลอดมองดูม้วนหนัง

วันแรกนะคะที่โรงภาพยนตร์กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งหลัง
จากที่ปิดไปตามมาตรการป้องกันโควิดนานถึง เจ็ด เดือน มันก็คือเคลื่อน
เนี่ย มันก็ตื่นเต้นธรรมดาเพราะว่าแล้วก็ดีใจ
ด้วยดีใจว่าเราจะได้กลับมาทำงานพออยู่บ้านมันก็

ได้ทำงานจะได้พบปะผู้คนอะไรอย่างนั้น
ก็ตื่นเต้นธรรมดา อ่าตื่น ตอนนั้นตื่นเต้น

จะได้มากลับมาทำงานเหมือนเดิมใน
ชีพที่เรารักนะ ก็ไม่ได้ทำงานเขาให้หยุดให้หยุดโรงหนัง
หยุดหยุดเดือนสอง สองเดือนหรือสามเดือนนั่นนะเพราะห้างห้าง
เขาก็ผิดด้วยไงเราก็กินกินนอนนอนนั่งนั่ง
เล่นอยู่ในบ้านนั่นแหละไม่ได้ไปไหน ตอนเช้า
เคยขึ้นมาทำงานได้ไหมมันไม่ได้ขึ้นมา
กินข้าวแล้วก็นอนนอนนั่งนั่งดูเธอ
ออกทีวีอะไรเล่นมันก็ก็เซ็งเหมือนกัน
เพราะในการอยู่เฉยๆ พอช่วงหลังมาเขา
ก็เรียกให้มาช่วยตรวจจุดวัดคัดกรองคนเข้าห้าง
วัดอุณหภูมิให้เขาลงชื่อลงเบอร์อะไรคัดกรองลูกค้า
ที่จะเข้ามาว่าใครมาจากไหนมาจากไหนมาจากไหนมา
จะได้รู้จนกว่าจะถึงเวลาเปิดโรงหนัง
เราเปิดโรงหนังแล้วขึ้นมาเช็คความ
พร้อมอะไรเรียบร้อยแล้วก็เปิด แล้วตอนนี้เป็นไงมันง่ายขึ้นแล้ว
มันไม่น่าเบื่อเหรอครับ ทำไมครับ ไม่น่าเบื่อ เพราะ
มันชินมันชินแล้วก็ชอบแบบนี้ถ้ามันถึง
ณปัจจุบันนี้ชอบแบบดิจิตอลเพราะมันจะง่าย
ง่ายกว่าในการทำงาน
ครับถ้าวันนี้
ระบบนี้ทั้งหมดไม่ใช้คนอีกแล้ว อืม
พี่คิงก็ต้องลาออกจากงานวันแรกจะเอา
ความรู้สึกก่อนจะรู้สึกยังไง
สวัสดีครับผมชื่อสามารถชานุบาลชื่อเล่นว่าขิงถ่ายหนังสุ่นแห่ง

สวัสดีครับผมชื่อสามารถชานุบาลชื่อเล่นว่าขิงถ่ายหนังสุ่นแห่ง

พี่กินก็ต้องละออกจากงานวันแรกจะเอาความรู้สึกกว่าจะรู้สึกยังไง
ก็ตกใจ ตกใจเสียดาย อ่าเสียดายในการทำงาน ตกใจ เสียดาย เพราะว่า
เพราะมันมันผูกพันกันมาหลายปีแล้ว มันก็เป็นความ
ชอบมาตั้งแต่เด็กชอบไปดูหนังกลางแปลง

ถ้าเขาฉายสว่างเนี่ยถ้าเขาไม่หยุดฉายก็ไม่กลับจนตะวันขึ้นนั่นแหละ
ตอนเป็นเด็กก็ดูพี่ๆเขาใช้โอ้อยากเราอยากจะทำเป็นมั่งอะไรอย่างนั้นอย่างนี้
เราก็ไปอยู่กับหน่วยหนังเราฝึกหัดกับเขาถึงได้เป็น
ถ้ามันเป็นระบบนั้นบริษัทเขาก็จะเลิกยากครับ
แล้วเขากลับ กลับไปอยู่บ้านเพราะบ้านเขาปลูกไว้แล้วเป็นคล้ายๆ
บ้านโมเดลอะไรนะเล็กๆหลังเล็ก
ก็กลับบ้านไปนั่นไปอยู่บ้านอยู่ช่องไปทำไร่ไถนาอะไรของเราเนี่ย
มาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรเราตาม
ไม่แวะตามบ้านนอกเรา ต้องรีบๆกันเลยนะครับ ลูกค้าที่ซื้อบัตร
ลูกค้าที่มีคูปองก็เอามาแลกน้ำหรือขนมได้ฟรีนะครับ

ท่านวันสุดท้ายนะครับ
ต้องมีจิตใจนิ่งนะถ้าคนจะทำในจุดนี้
ไม่วอกแวกแล้วก็ไม่เที่ยวไม่อะไร ต้องจิตใจนิ่ง
ถ้าเป็นคนแบบว่าโอ้ไม่เห็นใครโอ้ไม่สนุกสนาน
ชอบสนุกสนานอยู่แล้วถ้ามาอยู่ในจุดนี้มันมันจะทำไม่ได้
ทำไมอยากให้คนดูทำไมชอบฉายให้คนดูครับ

ถ้าหนังไม่สนุกถ้าเราฉายหนังอะไรเรื่องที่เข้าไปไม่สนุกก็

เครื่องอย่างนี้มันของคนรุ่นใหม่เขาจะเอาขึ้นเขาก็จะโหลดเข้าเมนูนั้นเมนูนี้อะไรโหลดของเขาแล้วก็ใส่แฟลชไดรฟ์มาให้เราเสียบปลดล็อก

หรือว่าคนรุ่นหลังอยากทำตามก็ได้อะไรอย่าง

บอกไม่ถูกเพราะว่าชอบมาตั้งแต่เด็ก